มีเหตุการณ์เสียชีวิตอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สัตหีบชนบุรี

นะครับคือก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ตายนะครับ
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบหกนะครับ
แต่ทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหขอชี้แจงขอแก้ข่าวหน่อยเถอะ

คือตอนนี้คนกลัวไปหมดเลยเพราะว่าผู้ตายเนี่ยมากินอาหารที่ร้าน
แล้วกินหมูสะเต๊ะเข้าไปไม้แรกเลย แล้วก็ฟุบเลย

ฟุบหมดสติเสียชีวิต
ตอนแรกไม่รู้ว่าอาหารติดคอหรือหัวใจวายไง
ใช่แต่ข่าวที่มันออกไปเนี่ยก็คือมากินหมูสะเต๊ะแล้วตาย

ทีนี้มันก็จะเกิดอะไรขึ้นหมูสะเต๊ะไม่ปลอดภัยหมูสะเต๊ะไม่ดี
หรือหมูสะเต๊ะกินแล้วติดคอตายที่ร้านนี้อย่างนี้นะฮะ

เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะครับทุกผู้ชมครับอ่า
ประมาณหกโมงเย็นนะอ่า
มีผู้ที่หมดสตินะครับอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแห่งหนึ่งที่ริมถนนสุขุมวิทย์หมู่สี่
ตะบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
อ่าเขาไปกับเพื่อนเพื่อนนะฮะไปกันสี่คนรวมสี่คนนะครับอ่า
กู้ภัยไปถึงก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
แต่ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายประเสริฐแจ่มมณีอายุห้าสิบหกปี
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านข้าวต้มปลาก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็มีหมูสะเต๊ะด้วยนะครับ
พอเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะเราก็เลยต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อย
อืมอ่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่สัตหีบนะฮะ
เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวปลาข้าวต้มปลามีทองม้วนมีหมูสะเต๊ะด้วย
เป็นตึกแถวนะครับ ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น
จากพนักงานของร้าน นี่ฮะหมูสะเต๊ะเนี่ยฮะที่ลูกค้าสั่งกินเมื่อวาน
เราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผู้ตายมานั่งสั่งอาหารทานกับเพื่อนรวมสี่คน
อาหารที่สั่งเนี่ยพนักงานที่ร้านบอกว่ามีข้าวต้มปลามีลวกจิ้มทะเล
มีหมูสะเต๊ะ แล้วก็ปลาลวกจิ้ม ที่เหลือก็เป็นพวกเครื่องดื่ม
ตอนที่ผู้ตายกำลังถือหมูสะเต๊ะอยู่ในมือเพื่อจะกินเนี่ย
พอกินหมูสะเต๊ะเข้าไปไม้แรกนะ ก็ชักเลยแล้วก็หมดสติ
ฟุบลงกลางโต๊ะอาหาร เพื่อนเพื่อนก็เข้ามาช่วยกันนะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึงช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ว่าช่วยไม่ทันฮะ เสียชีวิตนะครับ คือ
พนักงานที่ร้านบอกว่าทีแรกที่เห็นเนี่ยยังคิดว่านายประเสริฐผู้ตายเนี่ย
แกล้งหยอกเพื่อนหรือเปล่า คือแกล้งแบบอึกอักอึกอัก ค่ะ
เหมือนหมดสติอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วพบว่าหมดสติ
หายใจไม่ออกจริงนะฮะก็เลยมาช่วยกันนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะตอนนี้ยังรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอยู่เลยนะครับ
ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
หรือหมูสะเต๊ะติดคอหรือมีอาหารอย่างอื่นติดคอเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผลการชนะสูตรยังไม่ออกนะฮะอ่า
เพราะฉะนั้นก็คุณกิติศักดิ์ไปก็เลยลองทดลองดูหน่อย
อันนี้ด้วยความเคารพผู้ตายนะฮะแต่ว่าก็อยากจะลองดูว่าเออ
หมูสะเต๊ะที่ร้านเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับอ่า
ลองให้พนักงานเนี่ยลองกินดูก่อนนะฮะ ก็สั่ง ปลาลวกสั่งหมูสะเต๊ะ
สั่งข้าวต้มปลาสองจานก็นั่งทานกันไปพออาหารครบอยู่อยู่
พี่เขาก็มีอาการแบบเหมือนเพื่อนเล่นกันนะคะแล้วก็ฟุบไปเลย
ไม่ไม่ค่ะคือเขาล้มแบบเพื่อนเขารับไว้อย่างนี้ค่ะเอ็นลงไป
แค่นั้นนะคะแล้วก็พวกก็ไปตามให้เขามาช่วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่าอย่าเร็ว ถ้าเกิดว่าเคี้ยวเร็วอาจจะแบบหลุดติดคอไปเลยก็ได้ค่ะ
มันก็เป็นไปได้เราก็ไม่รู้เนอะแต่ทางที่ดีก็คือว่าไม่ต้องเร่งรีบ
เวลาทานก็เรื่อยเคี้ยวให้ละเอียดค่ะถ้าเรามาระมัดระวังเยอะ
มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเหตุการณ์เมื่อวานมันเร็วมาก
เพราะว่าตอนที่แกมาแกก็คุยแบบสนุกสนานไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ข่าวเขาบอกว่ากินหมูสะเต๊ะแล้วติดคอเสียชีวิตอะไรแบบนี้ ค่ะ ต้องมาลองค่ะ ครับ
เรามาลองกันดีกว่าครับผมคนละไม้ ต้อง ต้องมาลองเองค่ะว่าหมูหมูสะเต๊ะที่ร้านเรา
เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า โอเคค่ะ อ่าครับลองครับผมลองครับ ลองครับ
คนละสองไม้ดีไหม อะชมหน่อย โอเค ค่ะ
คือถ้ามันจะเกิดจากอาหารติดคอจริง
มันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแค่หมูสะเต๊ะหรอกใช่ไหม
ใช่ค่ะข่าวคนกินปลาหมึกแล้วติดคอนี่ก็มีใช่ไหม
หลายอย่างแล้วก็ไม่รู้ว่าจังหวะที่กิน
คือพูดไปด้วยไหมหรืออะไรไหมเคี้ยวละเอียดไหม
คือมันมีปัจจัยหลายอย่างมากจริงนะถ้าถ้าจะเป็นสาเหตุจากการติดคอเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านค่ะนางสาวจุธามาศกองแก้วเขาก็บอกว่าเปิดร้านมาห้าปีแล้วไม่เคยมีปัญหาค่ะ
วันเกิดเหตุเจ้าของร้านเขาไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
จนมีข่าวนี่แหละว่านายประเสริฐกินหมูสะเต๊ะที่ร้านเธอแล้วตายอะนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าคนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงแล้วมาโจมตีร้านของเธอมันก็มีไง
เช่นเอ๊ะหมูสะเต๊ะใส่อะไรลงไปหรือเปล่ามีสารอะไรหรือเปล่าทำไมกินแล้วตายอะไรแบบนี้
เธอบอกเธอเห็นแบบนี้ก็เสียความรู้สึกนะซึ่งวันนี้บริษัทในจ้างของนายประเสริฐนะคะก็ติดต่อไป
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะที่ร้านที่เกิดเหตุ
ให้คนเข้ามาคอมเมนต์อืม ถามว่าเรารู้สึกแล้วเราเป็นเจ้าของร้านเรารู้สึกยังไงเราเสียความรู้สึกมีอะไรอะทำไมถึงกินปุ๊บก็เสียชีวิตอะไรประมาณ
ประจำตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ไม่รู้ อืม แล้วโอกาสที่หมูสะเต๊ะมันจะติดคอแล้วหายใจไม่ออกเป็นไปได้ไหมผมนี่ ถามว่าการกินอาหารแล้วติดคอเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้ ใช่ไหมมันก็เป็นไปได้
คุณเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดมันก็มีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตในการอาหารติดคอได้ อืมคือเรื่องติดคอนี่ก็เรื่องหนึ่งนะ
แต่เรื่องที่ว่าโอ้โหมีสารพิษสารแปลกปลอมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คือถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงมันคงไม่ใช่มีผู้ตายคนเดียวใช่ไหม
เพราะว่าก็กินกันเยอะเนี่ยที่ร้านก็เลยอะลองให้ติกินดูหน่อย
ความปลอดภัยของหมูสะเต๊ะที่ร้าน
ติก็ลองกินไม้แรกไม่เป็นไร

ไม้ต่อไปก็กินไปเรื่อย ก็ยังไม่เป็นไร

เราลองโทรหาติหน่อยไหม ยังดี

แต่เวลากินต้องระวังอย่าแบบกินเคี้ยวไปด้วยพูดไปด้วย
กินคำโตบางทีก็ต้องระวังอะค่ะ
อันนี้คือเพื่อเตือนกันนะเพื่อเตือนกันแต่ก็ต้องแสดงความเสียใจ
กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับลูกชายของผู้ตายนะครับ
ไปรับศพคุณพ่อที่โรงพยาบาลบังละมุง
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ก็ที่วัดที่แถวย่านพระรามสามกรุงเทพ
คือลูกชายเขาก็ไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่ก็บอกเรานะครับบอกว่าพ่อเนี่ยร่างกายแข็งแรงอันนี้ยืนยัน
พ่อไม่มีโรคประจำตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
หมอบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหมูสะเต๊ะติดหลอดลมจนเสียชีวิต
แต่ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
แต่ทางลูกชายก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วไม่ขอกล่าวโทษทางร้านด้วยที่พ่อไปนั่งกินอาหาร
เพราะฉะนั้นท่านที่อาจจะไปกล่าวโทษทางร้านเขาอะไรยังไงเนี่ย
ยังไงก็รอดูรายละเอียดเหตุการณ์ที่แท้จริงด้วยก็แล้วกันนะครับ
ส่วนเพื่อนของพ่อที่ไปทานข้าวด้วยกันเมื่อวาน
ลูกชายบอกว่าเพื่อนพ่อเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่สั่งหมูสะเต๊ะแล้วหมูสะเต๊ะมาถึงที่โต๊ะเนี่ย
นายประเสริฐก็หยิบหมูสะเต๊ะขึ้นมาไม้แรก
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มลงไปหมูสะเต๊ะต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อน

แต่ก็หักบ่อยฮะคือคนกินหมูสะเต๊ะจะรู้บางทีพอจิ้มไปแล้วไม้มันหักปึ๊กก็มี

เพื่อนบอกว่าตอนนั้นยังแซวกันอยู่เลยบอกโอ้โหอ่า

ปรากฏว่านายประเสริฐก็จิ้มน้ำจิ้มเสร็จก็เอาขึ้นมากินแล้วก็ทีนี้ก็ แบบ หมดสติชักอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยฮะเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ